คุณป้าจันทราจักรยานยนต์ล้ม

ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลสระบุรี ใช่
คุณหมอบอกต้องผ่าตัดแล้วล่ะป้า

ใช่ครับ หมอบอกต้องใช้เจ็ดเส้น

ผ่าตัดเสร็จวันวันไหนฮะช่วงวันนั้นเลยป่ะ

ไม่ หลังไปอีกสิบห้าวัน
อืมอีกสิบห้าวันหลังจากสิบสี่มกราคม

มันก็ปวดทรมานมามันไม่มันไม่หายปวด
คือวันคือวันนั้นถ้าฟังจากน้องแบงค์เนี่ยก็คือเราก็ตามภาษาชาวบ้าน
ใช่ครับ เราก็ไม่รู้ว่าหมอเจ้าของไข้ก็คือใคร อ่า ไม่มีใครมาบอกอะไร ใช่ครับ ก็คือ
เราเพิ่มเติมรู้แค่ว่าผ่าตัดใส่เหล็กดามเข้าไปเจ็ดเส้น แล้วเดี๋ยวค่อยมาตามนัดใช่ไหม ใช่ครับ
คือใบนัดไม่มีเลยครับใบนัด ใบนัดไม่มีเลยครับใบเอ็กซเรย์ภาพถ่ายเอ็กซเรย์ครับ เอาเหรอ
ที่ใส่เหล็กให้แม่ครับก็ไม่มีครับอืมแล้วทีนี้ผมว่าก็ต้องไปขี่ตามหาครับ
ไปตามหาหมอคนนี้ทีนึงหาหมอคนนี้ทีนึงก็ถามว่าใช่หมอคนนี้ไหมที่รักษาแม่ผม
ผ่าขา อันนี้คือพอหลังจากที่เกิดเหตุคุณแม่มีอาการเจ็บปวดใช่ไหมหลังจากออกจากโรงพยาบาล
ว่าต้องไปตามหาว่าคือคุณหมอคนไหนเกิดอะไรขึ้นกับแผลอย่างนี้เหรอ?
คือยังยังครับก็คือว่าตอนนั้นเราอยากรู้ไงครับว่าใครคนผ่า
เอาเหล็กใส่ให้แม่ครับเพราะตอนนั้นยังไม่รู้นะครับว่าว่าเหล็กหัก หักคากระดูกอะครับ
เราก็ยังไปตอนแรกยังไม่รู้นะครับเราก็ไปตามอ๋อไปตามหาคนนี้อ๋อหมอคนนี้ไม่ใช่
จนสุดท้ายครับไปเจอหมอเขา คือตอนนั้นตอนนั้นที่ตามหาเพราะ เพราะแค่อยากรู้ว่าคุณหมอคนไหนคือเจ้าของไข้
เพราะเราปวดแผล เพราะเราปวดแผลอ่านะอย่างนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณป้าคุณป้านั่งนะเก้าอี้ลื่นหน่อยเดี๋ยวถ้ากล้องจับได้อ่า
กล้องไหนดี ให้ดูแผลของคุณป้าหน่อยได้ไหม อ่านะอ่าเดี๋ยวลอง ได้ค่ะ
ตรงไหนดีฮะ จะได้เห็นชัดคุณป้าระวังนะ อ่านี่ตรงนี้นะ ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวถอยถอยหลังอีกนิดนึงคุณป้าระวัง
เก้าอี้ลื่น อ่านี่นะ คืออย่างนี้อ่าเดี๋ยวพี่ช่วยช่วยไล่เลียงให้นะ
ก็คือพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บกลับมาที่บ้านเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของอาการ
ปวดแผลเจ็บแผลตามปกติใช่ไหมคุณป้าจันทรามันเหมือนกับมันปวด
มันปวดยังไงแบบเห็นบอกร้าว ร้าวอะค่ะมันอักเสบมันบอกไม่ถูกอะ
มันไม่ใช่ตรงตรงเนื้อตรงแผลตรงรอย ผ่าตัดมันเข้าไปถึงกระดูกข้างใน
ใช่ค่ะ ปวดแต่กระดูกเราก็ให้ลูกขี่รถพาไปดูหาหมอว่า ใครที่เป็นเคสเรา
เพราะไป หาที่คลินิกแล้ว ตามคลินิกเขาคนที่เขาไปหาเขา
เขาก็บอกเขาไม่ใช่เจ้าของคนไข้ ไม่ใช่เจ้าของเคสครับ
โรงพยาบาลเขาเขาไม่ได้เช็คให้เราเหรอว่าคุณป้าผ่ากับใครมันไม่อยู่ในระบบเหรอฮะหรือว่ายังไง
ไม่ครับคือเขาผ่านเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกครับว่าชื่อหมอชื่ออะไรครับ
แล้วตอนที่ผ่านครับก็ไม่เคยเห็นหน้าหมอที่มาดูแลแม่เลยนะครับ
เหรอ แม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคยครับ ใช่ เอาแล้ว
แล้วเราไม่ได้ถามโรงพยาบาลเขาเหรอว่าวันนั้นใครผ่าให้คุณป้าจันทรา
เพราะว่าโอ้โหผ่าไปแล้วเนี่ยมันปวดแล้วมันปวดไปถึงกระดูกข้างในเลยมันปวดจังเลยอย่างนี้
แทบจะไม่มีใครสนใจเลยครับ ครับ เหรอ
เดี๋ยวยังไงต้องฟังต้องฟังทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงอีกทีนึงนะครับ
เพราะว่าเห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาก็จะไปตรวจสอบเรื่องราวให้อยู่
เอาเป็นว่า เราก็ไล่ตามหาของเราล่ะถามไปถามมาจนรู้ว่าคุณหมอคนนี้ที่ผ่าให้คุณแม่เนี่ย
ทำงานอยู่ที่คลินิกนี้ ในสระบุรี เราก็พาแม่ไปหาคุณหมอที่คลินิก ครับ ครับ

แล้ว สุดท้ายเนี่ย คุณหมอเขาผ่าให้ไหมทีแรกเห็นบอกเขาจะไม่ผ่าเขาจะไม่ผ่าออกเอาเหล็กออกให้เหรอ

ที่ว่ามันอยู่ยังยังอยู่เจ็ดเส้นใช่ไหมคะเขายังไม่ผ่าออกให้เพราะว่า อายุเรามากน้ำหนักเราเยอะอย่างที่ลูกบอกค่ะ

เขาบอกน้ำหนักเยอะอายุเยอะแล้วให้ให้ปล่อยไว้ให้ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยเหรอเจ็ดเส้นเหรอ

ตอนแรกตอนนี้ หนูก็ปวดน่ะเพราะเรามาเราก็ไม่ใช่ว่า ปวดนะคะ

ประมาณว่าแม่เขาอยากจะถอดออกครับเพราะเขาปวดครับ

ขอร้องบอกว่าหนูทนไม่ไหวครับเพราะหนูอยากให้ถอด เพราะว่าเวลาเดินอะ
ไอ้ตัวนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันตัวนี้มันยื่นออกมามันบาดอยู่ข้างใน
ตอนนั้นเรายังไม่รู้เรายังไม่รู้ว่ามันคืออันนี้

เราก็ไม่รู้มันคืออะไรมันมันเหมือนมีอะไรบาดกื๊ดกื๊ดที่กระดูก

บาดในเนื้อเพราะเนื้อมันหุ้มหุ้มในกระดูกอะค่ะ
เพราะไอ้เหล็กมันเข้าไป
คือว่าประมาณว่าอันนี้คืออันนี้คือ
ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างนี้นะฮะ จะได้

แต่วันนั้นคุณป้าจันทราเนี่ยยังไม่รู้นะ

นอกจากเหล็กที่เขาดำดามอยู่แล้วเนี่ย

สมมุติอันนี้คือกระดูกของขาของคุณป้าจันทรา

เนี่ยไอ้อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม

แล้วมันมีส่วนหนึ่งปลายยื่นมาโดนเนื้อ

เพราะฉะนั้นเวลาเดินไปเดินมาลุกนั่ง

มันก็จะสีไปสีทั้งกระดูกสีทั้งเนื้อ

มาถึงมกราหกศูนย์เนี่ยถึงต้องไปหาคุณหมอ

ก็ยอมเที่ยวออกให้

ก็เดือนมกราค่ะ แต่เป็นปีหกศูนย์ หกศูนย์ค่ะอ่า
วันที่ผ่าตัดเอาออกให้ผ่าเสร็จเรียบร้อยไหม
เป็นยังไงบ้าง เขาก็ เรียบร้อยครับแต่ก็ไม่มีใบเอ็กซาเรย์
ไม่มีใบนัดอะไรเหมือนเดิมครับ คือเราไม่ได้เห็นอะไรเลยเหรอ
ใช่ ครับ ก็ คือว่าเอาออกเสร็จใช่ไหมครับใช่ ค่ะไม่เห็นอะไร เลย
ก็แม่ก็พักฟื้นพักฟื้นได้ตัวปุ๊บก็เขาก็ปล่อยกลับบ้านเลยครับ
ก็ให้กลับบ้านเลยทั้งที่ โดยปกติแล้วมันต้องมีมีใบนัดกับใบเอ็กซาเรย์ใช่ไหมครับ
แต่อันนี้ไม่มี แล้วเราได้ทวงถามเขาไหมหรือยังไง
ตอนแรกผมว่า แล้วเอ๊ะมันแปลกหรือเปล่านะเราก็ไม่ได้ถามนะครับ
แล้วก็ คงแบบว่าเขาถอดเหล็กออกเสร็จแล้วก็คิดว่าจะจบแล้วอะไรแล้วอย่างนี้ครับ
คิดว่าไม่มีไม่มีอะไรแล้วเพราะผมก็ เราก็ไม่ใช่หมอนะครับ
เราก็ไม่รู้ด้วยครับ แล้วแล้วคุณหมอได้ได้มาบอกไหมว่า
เอาเหล็กออกให้กี่เส้นกี่เส้นเอาออกหมดไม่หมดอะไรยังไง
บอกออกออกให้แค่หกเส้น ใช่ค่ะ บอกกับคุณป้านะ ไอ้วันที่ผ่าเข้าเนี่ยบอกว่าดามไว้เจ็ดเส้น
ใช่ อ่าวันผ่าออกบอกเอาออกให้หกเส้นหกเส้น
คือยังไง แต่อีกเส้นหนึ่งอะเส้นคือเส้นนี้เอาออกไม่ได้

ไม่ได้บอกว่าเป็นดอกสว่างครับเขาบอกว่าเป็นเหล็กที่ที่มันดามไว้อยู่ครับไม่ได้เอาออกไม่ได้
ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นภาพหรอกเพราะวันนั้นเราไม่ได้เห็นอะไรเลย
ใช่ครับ เขาแค่บอกว่ามันมันยังมีค้างอยู่อีกหนึ่งเส้นนะ
ใช่ครับเอาออกไม่ได้ใช่ครับเพราะอะไรฮะไม่
เขาไม่บอกเหตุผลเขาบอกว่าแกมันเอาออกไม่ได้แค่นั้นนะคะ
แล้วเราถามต่อไหมว่าถ้าเอาออกไม่ได้แล้วถ้ามันอยู่กับเราเนี่ย
มันจะต้องอยู่ไปแบบไหนยังไงมันจะมีผลอะไรกับร่างกายไหม
เขาบอกว่ามันไม่มีผลอะไรเขาบอกว่าก็ปล่อยไว้จนตายอะ
ก็คือเผาไปพร้อมกับเหล็กอะครับ
เสมือนเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะในร่างกายเรา ใช่ค่ะ ใช่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกป้า มันก็จะอยู่กับป้าค้างไปอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะเขาบอก แต่ไม่มีผลอะไรนะ
คุณป้ายืนยันว่าคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น ค่ะ ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็ออกจากโรงพยาบาล ใช่ครับ
กลับมาอยู่บ้าน ตั้งแต่มกราคมปีสองห้าหกศูนย์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ใช่
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ